คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยอย่างที่เรารายงานตัวเลขไปสมุทรสาครเมื่อวานนี้นะคะ
พบผู้ป่วยรายใหม่เกือบพันคนแน่นอนว่า

แล้วศูนย์นี้ก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุข

แล้วเดี๋ยวก๊อฟจะเต้นเป็นเพื่อนเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

เดี๋ยวไปดูกันนะคะบรรยากาศค่ะ
มันคือการแก้เครียดใช่ไหม ใช่ ฟูนิบอี

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่างด้าว

นำมาแชร์ลงในทวิตเตอร์นะคะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว

แรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ลุกขึ้นมาเต้นแอโรบิกค่ะ
ตามจังหวะเพลงปูนิบอิปินะคะ
เพื่อคลายเครียดนะคะที่ฉันออกเสียงถูกไหม
คือชื่อเพลงเนี่ย มันชื่อปูหนีบอีปี มันต้องมี
แต่ด้วยการร้องผันเสียงไปมันก็เลยออกเสียงแบบนั้น

ลูกชายดิฉันชอบเพลงนี้มาก
ในคลิปนะคะคุณจะเห็นนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เพลงปูหนีบอิปิหน้าเต็นต์โดยมีผู้ติดเชื้อให้ความร่วมมือ
ลุกขึ้นมาเต้นเคียงข้างแล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนาน

ถือเป็นกิจกรรมที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ
ในช่วงที่กักตัวแบบนี้แต่ละคนก็อยู่ในสภาวะที่กดดันเครียด
ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศด้านในด้วยเนอะ
ว่าเขาอยู่กันยังไงเนี่ยเออเขาก็นอนเตียงอย่างนี้นะ
เออแล้วเนี่ยคือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดหรอก
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงเป็นผู้ป่วย
เสี่ยงสัมผัสสูงสัมผัสกลางสัมผัสต่าง
เขาก็จะต้องถูกมากักตัวที่นี่นานสิบสี่วันบางคนแบบคิดถึงบ้านไง